เราได้เห็นถึงแนวคิดแล้วนะคะ
นำมาซึ่งหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้า
อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นเบื้องหลังการทำงานนะคุณภาคภูมิ ครับ
พอได้แนวคิดออกมาเนี่ยก็ต้องมีการคิดหัวข้อ
หัวข้อแต่ละหัวข้อของหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับ
ต้องบอกเลยว่าชื่อหัวข้อเนี่ยภัยร้อมาก
เพราะฉะนั้นสิบห้าวันสิบห้าฉบับเนี่ย
หัวข้อและเนื้อหาแตกต่างเลย
ใช่ค่ะและเนื้อหาข้างในก็มีการคัดสรรมาส่งคุณค่าจริงๆนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับประวัติศาสตร์ร้อยวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้าจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระอัจฉริยภาพ นะคะแต่ว่าครั้ง ครับ
นี้เนี่ยจะเป็นในมุมของประสบกรณิกรในมุมของประชาชนเพิ่มเติมเข้าไป
จะคล้ายกันก็คือจะโหลดแอปพลิเคชันนี้
ส่องไปที่หนังสือพิมพ์ก็จะเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหว
เป็นภาพกราฟิกขึ้นมาเสมือนจริงมีเสียงมีทุกอย่าง
เหมือนจริงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราสามารถตอบโต้กับแอปพลิเคชันนี้ได้
สามารถเติมข้อความแล้วก็โพสต์ต่อในโลกโซเชียลได้
สามารถไปเลือกเพลงได้คือ
น่าสนใจจริงดังนั้นเบื้องหลังการทำงาน

อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
กว่าหนึ่งปีที่สามสื่อในเครือไทยรัฐ
ทั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทีวี

ได้วางแผนเก็บรวบรวมข้อมูล
เพื่อรังสรรค์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐโครงการพิเศษขึ้นมา
เนื่องในวาระครบหนึ่งปีแห่งการเสด็จสวรรคต
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

เพื่อร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ไปพร้อมกับคนไทยทั้งประเทศ
เราใช้ชื่อโครงการอย่างที่คงจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว
ว่าไทยรัฐร่วมประสบนิกรไทย
ส่งใจสู่ฟ้าอาลัยพ่อ
ซึ่งก็จะเป็นช่วงพิเศษที่เราจะจัดทำ
ให้เพิ่มเติมจากเมื่อคราวที่แล้วนั้นเนี่ย
เราทำถวายอาลัยร้อยวันนะครับน้อมในหลวงภูมิพล

เป็นหน้าปกของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐในแต่ละวันเลย
เราจะเริ่มจากปกหน้าซึ่งจะเป็นปกที่สวยงาม
ที่วาดโดยศิลปินแห่งชาติสามท่าน
ส่วนเนื้อในเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับหลังจาก
เหมือนกับเป็นภาคที่ต่อจากภาคที่แล้ว
ความพิเศษของหน้าปกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐโครงการพิเศษในครั้งนี้

ที่เป็นผลงานของศิลปินแห่งชาติ
และจากศิลปินที่มีชื่อเสียง สิบสี่ ท่าน
มาตีพิมพ์ตลอด สิบห้า ฉบับ
ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้
ซึ่งผลงานของอาจารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์

ได้ลงบนปกฉบับแรก สามร้อยหกสิบห้า วันสวรรคต
โศกสลดไม่จางหาย

ระดมทีมข่าวทั้งแผนกข่าวส่วนกลางและส่วนภูมิภาค
ร้อยเรียงเนื้อหาออกมาจากหัวใจ

หนึ่งในผู้สื่อข่าวแผนกข่าวส่วนกลาง
ที่ได้เคยเฝ้าติดตามการรายงานข่าว
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

และประทับอยู่โรงพยาบาลสิริราช

หลังจากพระองค์เสด็จสวรรคต
จึงได้รายงานข่าวปรากฏการณ์ต่าง

แสดงความอาลัยถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า

ถ่ายทอดออกมาเป็นอีกหนึ่งบันทึกทางประวัติศาสตร์

หลอมใจถวายพักแจ้งประจักษ์ไปทั่วโลก
วันที่ ช้าง
ปางช้างที่ เขาเรียกชาวช้าง
มารวมตัวกันที่สวนวังสลานลม
แล้วก็เคลื่อนกระบวนมาอันนั้นก็ ถือว่ายิ่งใหญ่มาก
แสดงความจงรักภักดีได้สุดยอดนะครับ เราก็คือ

แล้วก็เอาข้อมูลต่าง
ที่จาก ที่เราเรามีประสบการณ์ร่วมนำมาเขียนใหม่

ของตัวเราเองนะวงตระกูลแล้วก็ของ ให้ประชาชนได้ร่วมอ่าน
ขณะที่ช่างภาพเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญ
ในการบันทึกภาพนาทีประวัติศาสตร์

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักของคนไทยทั้งมวล
ถ่ายทอดความรู้สึกเศร้าโศกของประสบกรณิกร
ลงบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช่นกัน

ตั้งแต่ตีห้าผมไปเฝ้าตั้งแต่ตีห้าครับ
จนจนกระทั่งมีหมายแถลงการออกมาจากสำนักพระราชวังครับ
ตอนประมาณทุ่มหนึ่งก็ คือตอนนั้น
มีผมอยู่กับน้องช่างภาพอีกคนนึง
อยู่กันสองคนก็ เก็บบรรยากาศที่ประชาชน
คือสูญเสียสิ่งที่ที่สำคัญที่สุดไปครับ
คือตอนนั้นถ่ายภาพไป ร้องไห้ไป
มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกครับ
แต่ตอนนั้นคือเราก็พยายามเก็บภาพให้ได้ดีที่สุด
แล้วก็ได้มากที่สุดนะครับ

จากกองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ประมวลเรื่องราวอันทรงคุณค่า

รวมถึงความสำคัญทางประวัติศาสตร์
ของตำนานพระบรมศพพระเมรุมาตรราชรส
และพระยานมาตรมโหรสพบทเพลง
และบทกวีที่แต่งขึ้นเพื่อไว้อาลัย
รวบรวมในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐโครงการพิเศษ
ที่จะไม่ใช่แค่เพียงภาพนิ่ง

แต่ยังนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาปั้นแต่ง
ให้ภาพนิ่งกลายเป็นภาพเคลื่อนไหว
มีเสียงมีชีวิตชีวา
และเพิ่มความตระการตาด้วยกราฟิกสามมิติและวีดีโอ
บันทึกไว้ให้ประชาชนไทยได้ทราบซึ้ง
และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่
นอกจากการอ่านตามหนังสือแบบหนังสือพิมพ์ธรรมดาแล้วเนี่ย
เข้าไปแล้วจะมีเสียงเพลงปรากฏ
มีภาพ มีแสงมีสีมีเสียง
ระยะเวลาการจัดทำเนี่ยก็มีการเตรียมการมาตั้งแต่ ต้นปีแล้วนะครับ
ท่านผู้อ่านที่ รวบรวมที่ ติดตามหนังสือพิมพ์ทั้งสิบห้าฉบับเนี่ย
ก็จะได้เห็นความสมบูรณ์ของทุกอย่าง
ของพระราชพิธีทุกด้านนะครับ
ที่เราเก็บรวบรวมไว้ด้วยความอุตสาหะ
ไทยรัฐเป็นหนังสือพิมพ์ที่เกิดในสมัยรัชกาลที่เก้า
ดังนั้นในทุกวาระสำคัญของพระองค์
ไทยรัฐได้ร่วมใจน้อมนำเสนอให้เป็นบันทึกประวัติศาสตร์
ที่มีคุณค่าทางจิตใจมากมายมหาศาล
แม้วันเวลาจะเปลี่ยนไป